ตามข่าวนี้กันต่อให้นะคะกรณีที่หนุ่มโรงงานค่ะ
ถูกอีกฝ่ายหนึ่งมากันเป็นสิบคนเลยนะคะ
รุมทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บนี่คลิปนี้ค่ะ
แล้วมีหนึ่งในนั้นประกาศตัวว่าตัวเองเป็นลูกตำรวจ

คือล่าสุดค่ะมีความคืบหน้าเพราะว่า
คนที่เป็นฝ่ายลงมือก่อเหตุเนี่ย
ติดต่อขอมอบตัวแล้วนะคะแล้วเขาบอกว่าเฮ้ย
คนที่ยืนดูอยู่เนี่ยไม่ได้มารุมนะ
แล้วไม่มีใครอ้างตัวว่าเป็นลูกตำรวจนะคะ
คือเรื่องราวมันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ

นี่โลกใบนี้เขามีกล้องวงจรปิดแล้วนะรู้ยัง

แต่เอาล่ะสี่คนที่เดินทางมามอบตัวกับตำรวจแล้ว
ประกอบด้วยพีรชัยบัวเผื่อนอายุยี่สิบเจ็ดปี
นายกรรมนาศเคนเหลาอายุยี่สิบเจ็ดปี
นายวัชรพงศ์วงศรีแก้วอายุยี่สิบเอ็ดปี
นายประธานศรีสังอายุยี่สิบหกปี

ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นให้ได้รับบาดเจ็บ
แก่กายและจิตใจส่วนว่าจะสาหัสหรือไม่
เดี๋ยวต้องรอผลแพทย์ก่อน
ถ้าแพทย์ระบุว่าสาหัสท่านก็ต้องโดนเพิ่ม
เพิ่มโทษ ข้อหาเพิ่มค่ะ ข้อหาเพิ่มนะฮะ
ทีนี้คุณผู้ชมหนึ่งในผู้ต้องหาก็คือ
พีรชัยบัวเผื่อนยอมรับบอกว่า
ไม่พอใจคนเจ็บเพราะคนเจ็บมาขับรถ
จี้ท้ายแล้วก็ปาดหน้าเร่งเครื่องใส่ตนเอง
ตัวเองก็เลยบันดาลโทษะไปตามเพื่อนมา
แล้วสุดท้ายเกิดการมารุมมาตุ้มกันขึ้น
ฟังจากปากพีรชัยเล่ากว่าเล่าดีกว่านะคะว่า

แล้วเขาขับสี่ประตู
แล้วเขามาจี้ด่าผมครับ
มันจี้ดักกันตั้งแต่เส้นเส้นใหญ่
แล้วก็เขาปาดหน้าผมแล้วก็เบิ้ลควันใส่ผมแล้ว

ต่อยกันครับผม เราลงไปต่อยก่อนถูกไหม ถูกครับ
เขาก็จะต่อยผมก่อนครับผมก็เลยต่อยเขาก่อน
เขาต่อยกี่ครั้ง

ผมเป็นต้นเรื่องเฉยครับเพราะว่า
มีการท้ากันว่าจะ มาตี

แล้วผมก็กลัวว่าเขาจะมาด่าผมอะไรอย่างนี้
ผมก็เลยเรียกเพื่อนมารับผมให้พาผมกลับบ้านอะไรอย่างนี้
มีเรื่องกันมาก่อนแล้วนัดเจอกันอีก
รอบหนึ่งแล้วสุดท้ายกลายเป็นคลิปนี้เนี่ยนะคะ

แล้วก็ขอมอบตัวแล้วกัมปนาศค่ะคุณผู้ชมกัมปนาศยืนยัน
เลยบอกว่าจริงคนที่ไปทำร้ายคนเจ็บเนี่ยมี
แค่สี่คนเท่านั้นที่สื่อรายงานข่าวบอกว่าสิบรุมหนึ่งอะไม่ใช่นะเขาบอกและไม่
มีใครประกาศกล้าว่าตัวเองเป็นลูกตำรวจด้วยนะคะ
ฟังจากปากเจ้าตัวค่ะและอีกอย่างนะคุณผู้ชมเราไปพูดคุยกับคนเจ็บ

เลยนะฟังจากปากเจ้าตัวก่อนค่ะ อยากให้เขา
ว่าแบบถ้าเขาเบิ้ลใส่คนอื่น

แต่ไม่ได้ว่าเอาหน้าเขาไปทิ้มกับท่อนะครับ
แค่เขานั่งอยู่ข้างหลังเฉยครับ
เป็นอารมณ์แค่ชั่ววูบที่มันเกิดเป็นอารมณ์

ไม่เคยรู้จักครับก็ขอ
โทษเขาแล้วก็ฝ่ายทาง ผู้ปกครองเขา
ด้วยครับ อืมก็อยากจะขอโทษคนเจ็บนะคะ
ทีนี้คนเจ็บว่าไงคุณเพียรพัฒน์
เนี่ยคนเจ็บหลังจากที่รู้ว่าทั้งสี่คนเข้ามอบ
ตัวนี่ค่ะนักข่าวของเราวีดีโอคอลคุยแบบนี้นะคะ
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกบินบุรี
แล้วก็เดี๋ยวรอแพทย์ประเมินอาการว่าจะต้องมีการรักษาผ่าตัดโหนกแก้ม

แล้วก็คุณหมอระบุบอกว่าเป็นการบาดเจ็บสาหัสหรือเปล่านะคะ
หลังจากที่ทราบข่าวว่าสี่คนเดินทางเข้ามอบตัว
เจ้าตัวบอกว่ารู้สึกสบายใจมาก
ยืนยันว่า คนก่อเหตุในคืนนั้นไม่ได้มีเพียงสี่คน

แต่มีคนก่อเหตุร่วมกันเป็นสิบคน
และยืนยันเลยว่าที่เราได้ฟังชุดข้อมูลจากอีกฝ่ายหนึ่งเมื่อสักครู่เนี่ย

มันไม่ใช่เลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอคนเจ็บออกจากโรงพยาบาล
ตำรวจเองก็ต้องมีการสอบปากคำคนเจ็บเพิ่มด้วยนะคะ ครับ ก็ดีใจครับที่จับได้เร็วหรือว่าเขามามอบตัวก็ ต้องรอ ดูอีกครับว่าจะยังไงครับ เขาเอาตรงไหน

ผมเดินหนีเขาเขาเดินตามมาต่อยผมอะ อืมเราไม่ได้ท้าทายเขาก่อนใช่ไหม พี่พี่ต้องเห็นตัวผมกับตัวเขา ตัวเขาเบลอเทอร์ผมจะไปต่อยเขาทำไม

เขาลงรถมาปุ๊บเขาถามผม

พอผมตอบความจริงเขาก็ไม่ไม่ถามอะไรอีกผม

อ่าอ่า
ไม่ครับเขาเป็นคนท้าผมเอง
ว่าเดี๋ยวตีห้ามึงเจอกูเขาพูดอย่างนี้
คือเพื่อนที่มากับผมบอกว่า
จอดเซเว่นมีพวกอยู่เซเว่น
แต่ที่ไหนได้ก็เป็นพี่
พี่ของเขาพี่ของเขาก็คือพวกที่ทำร้ายพวกเนี้ย
ถ้าผมจะพกปืนไปทำงานผมจะพกไปทำไม

ค่ะที่คู่กรณีเขาบอกว่าที่เขาทำร้าย
ทำร้ายเราเนี่ยเป็นเพราะว่าเห็นเพื่อนเราควักปืนจะยิงเขาก่อน

เขาตอนตอนเขาทำร้ายผมเขาไม่ได้พูดอย่างนั้นครับ

คือผมไม่ได้ทำอะไรเลย

ส่วนตัวเพื่อนคนหนึ่งที่ไปกับเราเนี้ยตอนนี้ก็ติด
ต่อไม่ได้แล้วใช่ไหม ครับหายไปเลย
ก็แขนอยู่ครับมันต้องตามตามกฎหมาย
นี่มันข่าวเดียวกันหรือมันคนละข่าวปุ้ย

เพราะข้อมูลจากสองฝ่ายไม่ตรงกันเลยนะคะ
เออแต่ว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยมันก็เห็นชัดนะ

แต่สุดท้ายลงเอยด้วยการทำร้ายร่างกาย

คุณพีรพัฒน์คนเจ็บบอกว่า
ทุกอย่างต้องไปจบที่ศาลแล้วจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ